มาดูข่าวดีเรื่องราวดีกันหน่อยนะคะ
อยากบอกค่ะคุณผู้ชมในเมื่อเขาว่ารากฐานของบ้านรากฐานของบ้านคืออิด
รากฐานชีวิตคือการศึกษานะคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ไทยรัฐทีวีแล้วก็มูลนิธิไทยรัฐนะคะ
ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาค่ะ
มูลนิธิไทยรัฐร่วมกับมูลนิธิเอ็มเวย์
เพื่อสังคมไทยทำพิธีเปิดอาคารนะคะ
แล้วก็มีการส่งมอบคารุพันธ์แบบนี้ค่ะ
นายมานิดสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
แล้วก็บรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
เป็นประธานเปิดอาคารมอบครุพันธ์ภายในห้องสมุด
ร่วมกับนายวิโรธบุญอริยะรองประธานกรรมการ
มูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทย
โดยมูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทยนะคะ
ได้สนับสนุนงบประมาณสร้างอาคารห้องสมุด

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบสามบ้านทุ่งพร้าว
อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศรค่ะ
โดยรองประธานกรรมการมูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทย

พร้อมมอบโอกาสให้แก่เด็กและเยาวชนไทย
ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
ทั้งทางด้านการศึกษาและสุขภาพ
มูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทยจึงได้สนับสนุนงบประมาณ
สร้างอาคารห้องสมุดและครุพันธ์ภายในห้องสมุดจำนวนเงินสามแสนบาท
ให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม บ้านทุ่งพร้าวค่ะ
ทั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และในทุกปีมูลนิธิแอมเวย์ยังได้สมทบเงินสนับสนุน

เข้าห้องสมุดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศด้วย
ค่ะ คุณมานิกสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐนะคะบอกว่ามูลนิธิไทยรัฐได้เข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนซื้อหนังสือไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ซึ่งห้องสมุดในโรงเรียนไทยรัฐวิทยาจะต้องเปิดให้บุคคลภายนอกเนี่ยสามารถเข้าไปใช้
ด้วยห้องสมุดควรจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนบุคลากร
แล้วก็ประชาชนทั่วไปซึ่งทางมูลนิธิแอมเวย์
ได้สนับสนุนจัดซื้ออุปกรณ์ห้องสมุดสำหรับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ด้วยดีมาตลอดนะคะก็ขอบคุณมากนะ